สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณเอจากจังหวัดชัยนาธ
ตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มีสมาธิกับการฟังคำถามฟังเรื่องให้ดีนะครับ
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
พร้อมแล้วขอเชิญคุณเอ๊มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามที่จะนำมาตั้งเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเราทั้งหมด

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดชัยนาธ
เรื่องที่สองปลากระป๋อง
เรื่องที่สามเพลงเด็ก
เรื่องที่สี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องที่ห้าละครดัง
เป็นจังหวัดชายนาฏ
เอ๊เลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องจังหวัดชัยนาธครับ

หนูน่าจะรู้ดีที่สุด

ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยนาธคือ

แล้วส้มโอสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชายนาฏคือ

แต่นี่ยังไม่ใช่คำถามครับ
มาถึงคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ส้มโอพันขาวแตงกวา คือลูกใด

ตัวเลือกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองลูกที่สอง
ตัวเลือกที่สามลูกที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ลูกที่สี่ครับ
คุณกำลังส่งสายตาถามผมว่าจะเดินมาดูใกล้ได้ใช่ไหม
ผมมีองค์ผมรู้ครับว่าคุณต้องการเช่นนั้นเชิญครับ

ส้มโอแต่ละชนิดนะฮะ

เขาจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเลย

ตัวเลือกที่สี่ลูกที่สี่ครับ
ข้อนี้ตอบถูกหมายถึง ห้าพัน บาท
แต่เป้าหมายของเราคือไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
จะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกิจขึ้นมาตอบคำถามครับ

สลากกินแบ่งรัฐบาล

เชิญน้องกิจมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครูสมจิตใจดีไหมลูก

แต่เด็กที่มานี่ส่วนใหญ่บอกครูประจำชั้นดุหมดเลยนะ
ไม่เคยดุ อ่าอยู่เป็น
อยู่เป็น อยู่เป็น
แล้วโรงเรียนมีสอนวิชาร้องเพลงบ้างไหมลูก

สอง

ถ้าไม่ออกงั้นเดี๋ยวฟังลุงร้องบ้างไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
คาแชร์คานคาแชร์คาน
ถลกหนังมันออกให้หมด ถลกหนังมันออกให้หมด
มันฆ่าวัวมันฆ่า

เคยอ้าวเคยได้ยินครับเออ
กำลังใจมาแล้ว
เอาละลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แชร์คานหมายถึงสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง เสือ
ตัวเลือกที่สองสิงโต
ตัวเลือกที่สามหมาป่า
ตัวเลือกที่สี่ช้าง

เพราะคุณครูเคยสอนว่าชายคานคือเสือครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งเสือครับ

กิจจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเบิร์ตขึ้นมาตอบลูก

เหลือเรื่องปลากระป๋อง
เรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาล
และเรื่องละครดัง

ทำไมถึงเลือกเรื่องปลากระป๋องให้กับพ่อเบิร์ต
เพราะพ่อเบิร์ตเคยทำโรงงานปลากระป๋องครับ

พ่อเบิร์ตเคยสร้างโรงงานปลากระป๋องอย่างนี้นะ
ต้องตอบได้แน่นะครับ

เชิญพ่อเบิร์ตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วก็ทราบมาด้วยนะครับว่าในบ้านหลังนี้
นะครอบครัวนี่เคยทำปลากระป๋องนี่มาถึงสามคนเหรอครับ ครับ

ก็คือพี่เบิร์ตพี่ตาแล้วก็พี่เอ๊เนี่ยเหรอ
เคยอยู่โรงงานปลากระป๋องกันมา

ถ้าอย่างนั้นผมว่าพี่เบิร์ตจะต้องคุ้นเคยดีแน่
ไม่ยากอย่างที่คิดแน่ครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ถ้วยใดคือปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ
ตัวเลือกที่หนึ่งถ้วยที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สอง
ตัวเลือกที่๓ถ้วยที่๓
และตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ
ผมรู้สึกในใจของคุณเบิร์ตกำลังคิดว่า
จะไม่เชิญให้มาชิมเลยหรือ

รสชาติของแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงถูกไหมอ่า

ของตีเล็กรสชาติมันจะออกหวานๆมันๆ

ตัวเลือกที่สามจานที่สามครับ
พี่เบิร์ตจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปเหลืออีกสองท่านด้วยกันก็คือ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับพี่ตาขึ้นมาตอบ ระหว่างเรื่อง สลากกินแบ่งรัฐบาล กับเรื่อง ละครดัง

ทำไมถึงเลือกเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลให้พี่ตาครับ

จริงแล้วจะบอกว่าแม่มากกว่า

ขอเชิญพี่ตามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าจริงแล้วมันก็คือความหวังแล้วนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีจำนวนเท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท
ตัวเลือกที่สอง ห้าหมื่นบาท
ตัวเลือกที่สาม หนึ่งแสนบาท
ตัวเลือกที่สี่ห้าแสนบาท
พี่ก็ไม่แน่ใจอะค่ะระหว่างห้าหมื่นกับหนึ่งแสน

พร้อมตอบพี่ตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามค่ะหนึ่งแสนบาท
ตัวเลือกที่สามหนึ่งแสนบาทครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพี่ตา
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่เอ๊จากจังหวัดชายนาฏนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ดีรุมเล้าครอบครัวเขาเหลือเกิน
แล้วก็เงินทุนที่จะไปต่อลมหายใจในวันนี้จะได้เท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีจำนวนเท่าใด
ตัวเลือกที่สามค่ะหนึ่งแสนบาท
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูก